สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวั
งนุ่มจ้า ทำไมอร่อยมาตบยายได้เลยนะจ๊ะ จ้า
โรตีตบแป้งหนานุ่มจ้าสิบบาทสิบบาทถ้าไม่อร่อยมาตบยายได้เลยนะจ๊ะ โอ้โหใครจะไป
กล้าตบคุณยายน่ารักจ้า คุณยายเสียง
เสียงหวานเจื้อยแจ้วเรียกลูกค้าขนาดนี้นะคะ
เป็นเสียงเชิญชวนของคุณยาย

ร้านนี้ขายโรตีตบนะคะ
อยู่ที่ตลาดนัดวันศุกร์นะคะ
คนขายเนี่ยเขาการันตีเลยนะคะว่าร้านนี้ที่ย่านนี้ไม่มีร้านไหนอร่อยเท่าร้านนี้อีกแล้ว
หากกินแล้วไม่อร่อยก็ให้กลับมาตบแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ
ใครจะกล้าทำไม่กล้าหรอกค่ะแต่ดูอร่อยแน่นอนอ่ะดิฉันว่า
ใช่หน้าตาก็น่าทานแล้วถ้าได้ทานจริงจริงอะ
คงจะฟินแล้วก็อร่อยมากมากนางชุติมาทงชัยนะคะ
เจ้าของร้านวัยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยเขาเล่าว่าสืบทอดการทำโรตีตกมาจากรุ่นแม่
จนมาสู่รุ่นลูกค่ะขายมานานกว่าสิบห้าปีแล้ว
ซึ่งความอร่อยเนี่ยอยู่ที่ความเหนียวนุ่มของแป้งโรตีที่ทำเอง
ไม่ห่วงเนื้อแป้งก็เลยทำให้ได้รสชาติที่อร่อยนุ่มและหอมค่ะ
ที่เด็ดอีกอย่างก็คือเมื่อนำโรตีขึ้นมาจากเตาร้อนแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะนำผ้ามาซับน้ำมันออก นี่ไงใช่ นี่ไงนี่ไงตบเนี่ย ตบแบบนี้
จังหวะซับน้ำมันแล้วก็ตบตบตบตบไปที่เนื้อโรตีแบบนี้ค่ะ
ตบเพื่ออะไรคะอันนี้เป็นเคล็ดลับเพื่อเพิ่มความเหนียวนุ่ม
ตบแบบนี้ทำให้อร่อยมากขึ้น
ราคาขายนี่ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะใส่อะไรลงไป
เริ่มตั้งแต่โรตีธรรมดาในสิบบาทใส่ไข่ก็ยี่สิบบาท
เพิ่มท็อปปิ้งอย่างกล้วยหอมแบบนี้นะคะที่เห็นเนี่ยนะคะ

ครบเครื่องเลยเนี่ยสามสิบห้าบาท
ไม่แพงนะ นะคะปกติเนี่ยขายได้เนี่ยวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ชิ้น ไม่แพงค่ะ
ขายประจำอยู่ตามตลาดนัดใหญ่สลับวันกันไปค่ะ
อย่างตลาดเย็นที่ท่ามะเขือ
หรือว่าบางทีก็ไปตลาดเย็นวังแขม
ตลาดเย็นไซงามตลาดนัดสลกบาท

นอกจากนี้ร้านก็ยังรับบริการนอกสถานที่ด้วย

หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะ

น่าทานมาก แต่แป้งหนานุ่มจริงๆ